คุณผู้ชมทีนี้มีอีกหนึ่งคนนะคะ
ที่เป็นคนในวงการกีฬามีการติดเชื้อ
โควิดสิบเก้านั่นก็คือแสนชัยพีเค
แสนชัยมวยไทยยิมนะคะเจ้าของฉายา
โคตรมวยสารคามค่ะติดโควิดสิบเก้าจากการ
ไปซ้อมที่ค่ายมวยสิทธานะคะปรากฏว่าไป
ตรวจเชื้อเมื่อวันที่ยี่สิบสองค่ะแล้วรู้ว่าตัวเองติดโควิดนะคะ
กว่าจะได้เตียงนี่ก็ลำบากเหมือนกันนะคะ
นี่แหละค่ะนักมวยไทยเจ้าของฉายาโคตรมวยสารคาม
หรือแสนชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะคะเขาโพสต์
ช่วงดึกของวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมาบอกว่า
ที่ไม่ได้ชกให้ดูในวันนี้ก็คือ ยี่สิบเก้า เมษายนตามกำหนดเดิม
แสนชัยได้มีการโพสต์คลิปนี้ด้วยค่ะมีการแจ้งทำลายเบื้องต้นแบบนี้นะคะ
มีเพื่อนติดโควิดมาซ้อมที่ค่ายนั้นแหละค่ะก็เลยไปตรวจหาเชื้อ
แต่ผลออกมาเป็นลบนี่ก็เป็นบทเรียนเหมือนกันนะคะ
ว่าใครที่ทราบว่าตัวเองไปในพื้นที่เสี่ยงแล้วตรวจเลย
บางทีมันอาจจะไม่เจอเชื้อนะคะ ไปตรวจวันที่เก้าเมษายน
ปรากฏว่าผลตรวจรอบแรกเป็นลบค่ะจนกระทั่งอยู่มาเรื่อย
เมษายนเริ่มมีอาการและเริ่มมีอาการ
เมษายนก็เลยไปตรวจหาเชื้ออีกครั้งผลออกก็คือศุกร์ที่ยี่สิบสามเมษายน
มาอีกหนึ่งวันค่ะแสนชัยได้มีการโพสต์ภาพถ่ายภาพคู่กับใครล่ะ

คู่กับคุณเต๋าสมชัยเข็มกลัดแล้วก็แมททิวดีนพร้อมข้อความบอกว่า
ขอบคุณพี่ชายสองคนนี้ที่ช่วยวิ่งเต้นหาโรงพยาบาลให้ผม
ไอ้คำว่าติวิ่งเต้นเนี่ยแหละวิจารณ์เยอะมากนะคะ
ขอบคุณพี่ชายสองคนนี้ที่ช่วยวิ่งเต้นหาโรงพยาบาลให้ผม
เพราะทุกที่ไม่มีเตียงเลยเต็มหมด
แต่พี่สองคนนี้ช่วยกันหาให้ผมจนได้
ขอบคุณพี่ชายสองคนนี้มากครับ
แท็กช่วงผมป่วยพี่ก็ไม่เคยทิ้งผมเลย
จากนั้นค่ะในช่วงดึกนะคุณแสนชัยนี่โพสต์ภาพนี้ค่ะ
ห้องพักในการรักษาตัวพร้อมกับข้อความบอกว่า
ได้ห้องรักษาตัวแล้วครับต่อไปจะเป็นการคุยคนเดียวสิบสี่วันนี่ โพสต์ของเครื่องใช้ด้วย นะคะ ใช่ นะคะพอแสนชัยได้เข้ารับการรักษาตัวภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงแบบนี้นะคะแถมยัง อืม แต่ภาพนี้จะเป็น hospital เนาะใช่ ไหม อืมฮะ
ขอบคุณคุณเต๋ากับคุณแมททิวดีนก็เลยทำให้ชาวเน็ตกลุ่มหนึ่ง
นำไปเปรียบเทียบกรณีของอาม่าจำได้ไหมคะป่วยตายคาบ้าน
กับกรณีของคุณอัพหนุ่มเกมเมอร์ค่ะ
ที่ไม่ได้รับการรักษาจนเสียชีวิตนะคะ
แล้วสุดท้ายทนกระแสไม่ไหวค่ะ
แสนชัยก็ต้องมีการลบภาพที่ขอบคุณคุณเต๋ากับคุณแมททิวดีนออกไปนะคะ
คำถามที่สังคมเขาต้องการจะถามเนี่ย

คือทำไมไม่ได้รับการรักษาแบบเดียวกัน